เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่ว่าแปลกกันหน่อยดีกว่า
แปลกแล้วได้โชคได้ลาบด้วยนะ
ไม่ธรรมดาว่าแต่ไอ้ของแปลกที่ว่าได้โชคได้ลาบแล้วเป็นของเก่าด้วยเนี่ย
มันคืออะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
เรื่องราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูของแปลกและของเก่า
ที่ผู้ค้นพบเชื่อว่ามากับโชคลาภ
ของแปลกและของเก่าที่เราพูดถึงนั้นคืออะไรไปดูกันครับ
ความแปลกของโอ่งใบนี้อยู่ที่บริเวณผิวโอ่ง
ที่มีคราบคล้ายยางไม้ซึมออกมาเป็นจุด
และบางแห่งก็มีคลาบเป็นทางยาว
ซึ่งดูคล้ายกับอาการตกน้ำมัน
พระอธิการลำแพรสัทธาธิโกเจ้าวาดเล่าว่า
ก่อนหน้านี้หลวงตาเวียนผู้บุกเบิกวัด
ได้ออกบินทบาทแล้วไปพบโอ่งใบนี้
จึงขอนำมาใส่น้ำมนต์
หลังจากหลวงตาเวียนมรณภาพไปแล้ว
ท่านเองจึงคิดจะนำปูนซีเบนโบกทับ
เพื่อหุ้มตัวโอ่งไว้เพื่อป้องกันไม่ให้โอ่งแตก
แต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จเพราะปูนหลุดร่วงออกมา
สุดท้ายจึงล้างปูนออก
แล้วนิมนต์เกจิอาจารย์มาเขียนอัคระลงเลขยันไว้
ต่อมาก็สังเกตเห็นว่าโอ่งใบนี้ดูคล้ายตกน้ำมัน
และเมื่อมีชาวบ้านรู้ข่าว
ก็พากันมาไหว้ขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
บางคนยังนำน้ำมนต์ในโอ่งมาดื่ม
กินหรือพรมลงบนศีรษะเพราะเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
จากของแปลกไปต่อกันที่ของเก่าอย่างคนโทโบราณ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรมีชาวบ้านขุดเจอของโบราณ
ในบริเวณที่นาพื้นที่หมู่หกบ้านดงประดา
ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง

น้ำทั้งหมดสี่ใบแต่มีสองใบถูกรถไถทับแตกละเอียด
คุณบัวเพชรพงก่อสร้างเจ้าของที่นา
เล่าว่าเขานำรถแท็กเตอร์ลงไปไถที่ดินเตรียมทำนา
แต่กลับพบคนโทโบราณ
เขาจึงจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อขออนุญาตนำคนโททั้งหมดมาเก็บไว้ที่บ้าน
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอดูและไหว้ขอโชคลาภ
ซึ่งบางคนก็เห็นตัวเลขโผล่มาบนคนโทด้วย
ส่วนหลายคนก็บอกว่าจะนำตัวเลขที่เกี่ยวข้อง
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
รวมถึงบ้านเลขที่ของเจ้าของที่นาคือศูนย์
โดยเชื่อว่าอาจจะนำโชคมาให้พวกเขานั่นเองล่ะครับ